ทำไมชีวิตฉันโชคร้ายขนาดนี้

ฉันรู้สึกจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้ว

ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มารับริต้าพาไป journey ด้วยกันกับพี่แจ็คกะลีนค่ะ ได้ค่ะ

พูดถึงงานแต่งว่าที่เจ้าสาวตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้ได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้ว ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ
ที่เขาถกเถียงกันบอกว่าตั้งใจจะแต่งยี่สิบเก้ากุมภานี่คือจะไม่มีของขวัญให้เลยเหรอ?
ไม่ใช่ เพราะจริงๆแล้วเลิกงานมั่นนะคะจะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วเราก็จะถือเลิกงานมั่นอยู่แล้ว
ตื่นเต้นไหมคะเจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ของพี่ จะแต่งงานแล้วเนี่ย
ริต้ารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้ว ก็ มันจะตื่นเต้นตรงที่ยังทำอะไรไม่เรียบร้อยเลยนี่แหละค่ะ ค่ะ อืม โอ้
ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่เสร็จเลย ไม่ว่าจะเรื่อง ของการ์ด เรื่องของชุดอืม

คนรอดูชุดลิต้าเยอะมากเลย นะ เออ จริงเห รอ
ก็เลยเป็นการออกแบบใหม่ทำใหม่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
พี่กรณ์นี่มันต้องยิ่งใหญ่ไหมคะคิดว่า
จริงๆแล้วลิต้ากับพี่กรณ์คุยกันเราก็ไม่ได้อยากจัดอะไรที่มันยิ่งใหญ่นะคะ
ก็ไม่อยากจะฟุ่มเฟือยแต่ว่าเราจะให้ความสำคัญกับแขกมากกว่า
ลิต้าพูดถึงตอนไปปิ๊งพี่กรณ์หน่อยค่ะ
คือเขาบอกว่าเหมือนแบบปิ๊งกันตั้งนานแล้วแต่เพิ่งกลับมาเจอกันใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วลิต้าได้ได้รู้จักพี่กรณ์เนี่ยตั้งแต่ลิต้าเด็กๆเลยค่ะ
ตอนนั้นต้าอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเองค่ะค่ะ
พี่ป๊อปเป็นคนแนะนำพี่ป๊อ ปที่เป็นพิธีกรด้วยนะคะ อะพี่ป้อม
ค่ะ ก็คือเราก็ไม่คิดนะว่าจะกลับมาได้คุยกัน
ค่ะ ก็คือเคยเจอกันตอนเด็กแล้วก็ เคยเดทกันด้วยในตอนนั้น แล้วอ๋อ

ชอบริต้ามากให้พี่ป๊อปช่วยแนะนำหน่อย
แต่ตอนนั้นลิต้าไม่รู้ว่าเขามาจงมาจีบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาขอเบอร์เลยแต่ก็ไม่ให้ด้วยค่ะ
ริต้าว่าเป็นความรักที่ริต้ารู้สึกว่าลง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
แล้วเราก็ปรับตัวทุกครั้งที่มีปัญหาเราก็ยิ่ง เข้าใจกันมากขึ้น ค่ะอืม

คุณกรณ์น่ารักไหมคะเห็นลงรูปหลังๆมุงมิงจัง ลิต้ารักพี่กรณ์มาก

คือริต้ารักเขาแบบหมดหัวใจริต้าเลย
ไม่เคยคิดเลยว่าริต้าจะรักใครคนหนึ่งได้มากขนาดนี้
รักทุกอย่างที่เป็นเขา
อย่างที่เป็นเขา เราอยากอยู่ใกล้ๆเขาอยากดูแลเขา หรอ
อยากทำให้เขามีความสุข อยากให้เขายิ้ม ได้ แล้ว
แล้วแล้วแล้วพี่กร enjoy ไหมคะแบบว่าแบบ appreciate

ก็ต้องไปถามเขาเองอะ
อนาคตนี้แต่งงานเสร็จแล้วก็ทำงานปกติเนาะ
ใช่ทำงานค่ะแล้วแต่ก็

เดี๋ยวรอแต่งงานก่อนทีละ step
แต่ว่าลิต้าเป็นคนหนึ่งที่รับละครน้อยนะพี่ก็สงสาร

เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันคือตอนเด็กๆอะค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าเราเราชอบอะไรเราก็จะลองไปเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็น ถ่ายแบบเล่นมิวสิกวิดีโอนะ คะ ถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ๋อ
บวกกับตอนเด็กๆนี่ริต้ายังเรียนอยู่ด้วยก็เลยแบบไม่ได้รับละครอะไรเยอะมาก
หนูแสดงแต่ละเรื่อง หนูเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอด
โดนตบโดนด่าโดนจิกแล้วเราก็ต้องแบบฉันไม่สู้
ฉันไม่สู้ร้องไห้ทำไมชีวิตฉันโชคร้ายขนาดนี้

ริต้าอยากได้ฉากตบเยอะๆริต้าชอบริต้าชอบ เป็นผู้กระทำชาวบ้านชาวช่อง
แต่อัน นึงน่ะที่เป็นการพลิกของลิต้าที่มันแซ่บมากคืออะไรรู้ไหมเหมือนมัน เป็นการเก็บกดค่ะ
แต่ปรากฏว่าทุกคนตบมือให้แล้วเฮ้ยลิต้าสอนคนอื่นก็เป็น
ไอเรื่องสอนหนูถนัดมันเป็นความถนัดของลิต้าเลยถ้าให้ลิต้าสอนใครลิต้าสอนได้หมดเลย
แต่เรื่องมันจะมี part ที่จะต้องแบบไปด่ากันกับ mentor เงี้ยมันไม่ใช่หนูเลยหนูไม่ชอบ เลย Mentor ไม่ไหวใช่ ไหม
แต่คนดูชอบมากยิ่งไปด่ายิ่งไปกัดเนี้ยคนก็จะแบบอุ้ยแซ่บด่ามัน
แล้วถ้าเกิดเราไม่กัดเราไม่สู้เราก็จะเป็นคนที่แบบอ่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ดุมากเลยแต่เป็น คนที่แบบเวลาเล่นก็คือเล่นแต่เวลา เวลาทำงานนี่จะรู้สึกว่าคนเราอะ จริงเหรออืม
จะทำอะไรมันต้องแบบเต็ม ที่มันต้องจริงจังมันคือค่าของคนมันคือผลของงานอะ จริงจังหน่อย
ถ้าเกิดเรายังทำงานออกมาให้ดีไม่ได้อะแล้วค่าเราอยู่ที่ตรงไหน
คนไม่รู้แล้วคนก็ยังมองว่าอ๋อริต้าเป็นหุ้นลมดาราทำแบบนี้เยอะ มากๆ ค่ะ
คือดาราไม่ได้ทำอะไรเอง อันนี้ขอพูดแล้วขอแก้ข่าวเลย
ต้าเหนื่อยมากในการปั้นธุรกิจอันนี้ ลิต้าทำเองทุกขั้นตอนอืม
ดังนั้นคำที่บอกว่าดาราเป็นของเล่นไฮโซอะไรเงี้ยสำหรับริต้าใช้ไม่ได้แน่นอน
เราทำงานหาเงินมาตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็เราเลี้ยงดูตัวเองมาตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่แค่เลี้ยงดูตัวเองนะคะ เราเลี้ยงดูบุพการีของเรา
เราเลี้ยง ดูคนในครอบครัวของเราอะไร เงี้ยมันมีค่ามากๆ ค่ะ อืม
แล้วอนาคตพี่กรจะมาจอยด้วยไหมคะหรือว่าหนู ทำ คนเดียว ไม่ไม่ ค่ะ
ลิต้ากับพี่กรณ์เราคุยกันชัดเจนว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวในธุรกิจกันอะไรเงี้ย
ธุรกิจเขาใหญ่โตกว่าเรา มาก ค่ะ

ถามว่ารวยหรือยังเราก็มีตังค์อะค่ะ

ก็เป็นเหมือนพ่อค้าแม่ค้าคนหนึ่งที่ ที่มีตังอะไรอย่างเงี้ยปกติ อืมเขาก็
บางคนก็บอกว่าเอ้ยลิต้าแบบพี่กรณ์เพราะว่ารวยอะไรเงี้ยลิต้าแบบรู้สึกแบบโกรธหรืออะไรไหมคะ มัน
คือเราจะไปบังคับให้เขามาเชื่อมามีมุมมองแบบเรา

มันอยู่ที่ว่าคนเราอยากจะมองอะไร
แล้วก็การมองแบบนั้นทำให้ชีวิตเขามีความสุข

ศิลาตอนนี้เราก็ถึงแล้วตามเป้าหมายออกกานิก้าของเรานะคะก็ฝากร้านน้องไว้ด้วยนะคะวันนี้
สาน้องมาพูดคุยธุรกิจเปิดจงเปิด ใจร้านอยู่ที่ ค่ะ
ออร์แกนิก้านะคะอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า นะคะ ในเวิ้งพิมานนะคะ
Therapist ของเราเนี่ยได้ license หมดเลยว่า
เป็นนัก therapist ที่เข้ามานวดบำบัดได้จริง ๆนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารที่อร่อยมากๆนะคะ
ยังไงก็ตามแต่ขอให้น้อง happy มีความสุข เจ้าสาวของพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ลิต้า ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แจ๊กกะลี นมากเลยค่ะ

อย่าลืมไป tie-in นะคะ ไป tie-in สักหน่อยบรรยากาศ บาย ได้
ได้เดี๋ยวบอกเขาเลยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณลิต้านะ คะลิต้าลืมน้ำนะขอร้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ